เวลามีข่าวน้ำท่วมแบบนี้เราก็เห็นคนก็เดือดร้อน
ก่อนหน้านี้เราก็เห็นที่อ่างทองเนี่ยฟาร์มนกกระทาเอาก็เดือดร้อน
ก็ต้องย้ายนกกระทาเป็นหมื่นตัวออกมาทีนี้จะพาไปดูสัตว์อื่นที่เดือดร้อนบ้างค่ะ
ทั้งหมูทั้งหมาเลยเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่ขอนแก่นกันก่อนนะคะ
กว่าจะช่วยได้นี่ก็ลำบากเหมือนกันทุลักทุเลเหมือนกันเอาดูภาพค่ะ
โอ้โหคุณดูสิมันทุลักทุเลแบบนี้ค่ะ
หมูตัวนึงเนี่ยน้ำหนักไม่ใช่น้อยไง

ช่วยหมูเนี่ยไม่ใช่เรื่องหมูหมูนะ
ไหม้เลยแล้วดูกว่าจะเอาออกมาได้เนี่ยนะ
ทุลักทุเลค่ะกู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือหมูที่ถูกน้ำท่วมฟาร์ม
อยู่ที่ตำบลบ้านต้นอำเภอพระยืนที่ขอนแก่นนะคะ
มันก็ลอยคอหนีตายออกมาเนี่ยต้องช่วยแบบนี้
ออกมาจากฟาร์มเพราะน้ำท่วมฟาร์มเนี่ยสูงสองเมตรกว่านะคะ
กู้ภัยก็ต้องเอาเชือกมัดที่ตัวหมูไว้ก่อน
แล้วใช้เท้าเนี่ยงัดให้หมูเนี่ยมาเงยหน้าเหนือน้ำไว้ให้จมูกมันพ้นน้ำ
เรือก็ค่อยแล่นไปแล่นไปแล้วก็ไปเจอกับหมูอีกตัวนึง
ที่ลอยคอมามาให้กู้ภัยช่วยไว้กู้ภัยก็เอายังไงดีอะ
หมูเป็นร้อยโลจะอุ้มขึ้นเรือก็ไม่ได้ก็ต้องลากทุลักทุเลแบบนี้ค่ะ
แต่ท้ายที่สุดไปขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยฟาร์มหมูก็ขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยที่ขอนแก่น
ว่านี่เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยเถอะ
หมูในฟาร์มเนี่ยมันมีเป็นหมื่นตัวเลย
แล้วพอมวลน้ำชีจากชายภูมิเนี่ย
ไหลมามาสู่ที่ขอนแก่นมันก็เอ่อ
ท่วมหมู่บ้านแล้วก็ท่วมฟาร์มหมูด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังกันแล้วค่ะ
ดูสิคะกลางวันกลางคืนก็ทำงานอย่างหนักเลย

ไปเสร็จตอนเที่ยงคืนนะคุณผู้ชม
พาหมูทั้งหมดไปอยู่ในที่ปลอดภัยได้สำเร็จนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีอีกสองคลิปด้วย
ที่เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ขอนแก่นเนี่ย

หมาค่ะช่วยน้องหมาที่กำลังลอยคอหนีน้ำท่วม
คลิปนึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ช่วยน้องหมา
ติดอยู่กับรั้วตรงนี้เห็นไหมมันเป็นรั้วไม้อะค่ะ
เพื่อให้น้องหมาว่ายน้ำหาที่หลบน้ำได้

คือจะเห็นเลยว่าระดับน้ำสูงเกือบอกของน้องหมา

ก็ต้องหาที่เกาะที่เกี่ยวไว้
ชาวบ้านก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยไง
เพราะว่าน้องหมาคือก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ
พอไปช่วยแล้วปั๊บเนี่ยมันจะกัดหรือเปล่านะคะ
ทีนี้ก็ต้องพึ่งแรงเจ้าหน้าที่นะคะ
โชคดีที่เจ้าหน้าที่ก็อุ้มขึ้นเรือ

ทีนี้ก็ต้องไปดูฟาร์มนกกระทากันหน่อย
ซึ่งฟาร์มนกกระทาในพื้นที่หมู่สี่ที่ตำบลชัยฤทธิ์
ที่อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองนะฮะ
ปรากฏว่านี่อย่างที่คุณอริยาบอกนะ

หนักให้กับเจ้าของฟาร์มแล้วก็นกกระทาทั้งหลายแหล่นะครับ
โดยเจ้าของฟาร์มคือนายธนพัฒน์งามรุ่งโรธนะครับ

แล้วก็อาหารนกกระทาจำนวนมากไปเก็บไว้ที่บ้านญาติแล้ว
ส่วนนกกระทาเนี่ยแสนตัวนะคุณ แสนตัวที่อยู่ในกรงตอนนี้ ใช่
คือต้องปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนขนกันไม่ทันนะฮะ
ต้องรอให้ระดับน้ำทรงตัวก่อน
จึงจะสามารถเคลื่อนย้ายนกกระทาออกมาได้นะครับ
เบื้องต้นมีการประเมินความเสียหายไว้ไม่ต่ำกว่าสองล้านบาท
เพราะว่าถ้าน้ำลดแล้วก็ไม่รู้ว่านกกระทาตัวไหนมันจะรอดบ้าง
หรือนกกระทาตัวไหนมันจะมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตแล้วบ้าง
ตอนที่นักข่าวไปทำภาพก็คือบางตัวนกกระทาตายแล้ว
แต่ที่พยายามช่วยออกมาเบื้องต้นประมาณหมื่นตัวเอง

ใช่นะครับทีนี้ก็ตรวจสอบในพื้นที่ของอ่างทองทั้งหมด
ปรากฏว่าพื้นที่ ห้า อำเภอนะคุณ
พื้นที่ห้าอำเภอของจังหวัดอ่างทอง
ก็คือได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้นะครับ
แล้วก็ประกอบด้วยป่าโมกวิเศษชายชาญชัยโย

โดยมีชาวบ้านเดือดร้อนกว่า สี่พัน ครัวเรือนนะครับ
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่สามที่ตำบลจระเข้ร้องที่อำเภอไชโยเนี่ยนะครับ
ยังคงมีน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือน
แล้วก็ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
แล้วก็ขยายวงกว้างไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เร่งเสริมแนวคันกั้นดินนะครับ
เพื่อให้น้ำมันอยู่ในวงจำกัดคือกันไว้ตรงนี้
แต่ด้วยกระแสน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลานะครับ
ก็ทำให้คันกั้นดินระหว่างหมู่บ้านบางจุดนะคุณนะ
มันพังทลายนะฮะมันพังทลาย
ส่งผลให้หลายหมู่บ้านที่อยู่ติดริมแม่น้ำนะครับ
ถูกน้ำท่วมสูงบ้านชั้นเดียวนะคุณ
ไม่เหลือเลยเขาบอกท่วมมิดหลังคาเหมือนกันนะครับ
ล่าสุดชาวบ้านบางส่วนเร่งขนย้ายเข้าของ
อยู่บนถนนทางหลวงชนบทเส้นอ่างทองสิงห์บุรี
แต่ระดับน้ำก็ยังเอ่อล้นข้ามถนนไปยังถนนสายเอเชีย
เจ้าหน้าที่จึงนำรถสิบล้อขนดินลูกรัง
มากั้นบนถนนทางหลวงชนบทนะครับ
เพื่อไม่ให้น้ำท่วมขยายวงกว้างนะครับ
อกจากนี้นะฮะน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณที่อ่างทองแห่งนี้ยังเอ่อล้นขยายวงกว้าง
ไปยังพื้นที่หมู่หกตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองอีกด้วยครับ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่เร่งสร้างขันกั้นน้ำอยู่นะครับ
นี่ก็ตรวจสอบหลายพื้นที่ให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ

ตอนนี้ก็ต้องดูเรื่องของระดับน้ำที่มันถูกปล่อยถูกระบายออกมานะฮะ